ประเด็นที่ คาดว่าจะมีการสั่งฟ้องใหม่ก็
คือหนีไม่พ้นเรื่องของ การเสพยาเสพติดให้โทษ
นะครับแต่การตรวจเจอในเลือดของคุณบอสเนี่ย
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
หลังจากที่เขา ชนแล้วก็เข้าไปในบ้าน
แล้วก็ออกมาสักประมาณบ่ายแก่

เป็นการตรวจแบบหว่านแห นะครับหว่านแหก็คือเจอสารอะไรเนี่ยเอาหมดเลยนะ
ผลของโรงพยาบาลรามาก็เขาบอกว่าเขาเจอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่มีการให้สัมภาษณ์บอกว่า
ไม่ใช่สารเสพติดให้โทษประเภทสองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับ
ที่อาจารย์ว่าจะตั้งคำถามที่พูดในคณะกรรมการวันนี้บอกว่า
งั้นคุณลองตรวจให้เจอแป้งในเลือดให้ผมดูหน่อย เพราะว่าเราอมแป้ง
อาจารย์หมายถึงว่าคืออย่าคิดว่าอะไรอยู่ข้างนอกร่างกาย
พอเข้าไปแล้วต้องเจอเป็นตัวนั้นใช่ไหมคะ ใช่ฮะจะเราจะให้ดูอ่า
ให้กล้องมาที่จอนิดหนึ่งนะครับ นี่คือเมตาบอลิซึมของโคเคน
ตามหลักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ยากครับ ยากไหมอาจารย์ยาก
ไม่ยากครับไม่ยากครับนะฮะก็คือจากโคเคนตัวเนี้ย
ส่วนโมลิกุลตัวเนี้ย เวลาเข้าไปในร่างกายเนี่ย ค่ะ
มันจะให้ตัวหลักๆก็คือเบนโซอิลเอ็กโคไนหรือ บี อี ตัวนี้
นะฮะแล้วก็ให้นอโคเคนแล้วก็ ecgonine methyl ester
ให้สามตัวนะครับโดยที่ตัวนี้จะให้เยอะที่สุด
ปรากฏว่าโรงพยาบาลรามาเนี่ยตรวจเจอตัวนี้ตัวแรกเลย ค่ะ
ตัวนี้ก็คือตัวแทนของโคเคนนะครับ และตัวเนี้ย บี อี เนี่ย
จะมาจากสารอื่นไม่ได้เลยมาจากโคเคนเท่านั้น
แต่ว่ามันมีประเด็นแย้งเดี๋ยวอาจารย์ว่าจะค่อยอธิบาย
นะครับแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในเลือดของคุณบอ
เอกสารตรวจของโรงพยาบาลรามานะครับก็คือสารหมายเลขสาม
จากกินเหล้าพร้อมกับโคเคน กินเหล้าพร้อมกับโคเคนแล้วมันจะทำปฏิกิริยากัน ในระหว่างที่ร่างกายกำลังย่อยเผาผลาญไปเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันแล้วจะเกิดสารพิเศษขึ้นมาชื่อโคคาเอทิลีนหรือใช้อักษรย่อว่า ซี อี โอเคนะครับซึ่ง ค่ะ
สารเนี้ยจะเจอเฉพาะกินกับเหล้าเท่านั้น นะ ถ้าเป็นโคเคนกับอย่างอื่นมันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่เป็นอย่างนี้ครับถ้ากินโคเคนเฉย
อาจารย์เราใช้คำถูกไหมกินโคเคนหรือเสพโคเคน
เสพโคเคน ถูกต้องครับโคเคนมันจะเป็นผงสีขาวเสพโคเคน
ก็คือเขาเสพนะครับทีนี้เนี่ยมาดูเหตุเกิดที่บ้านเนี่ยนะครับ
ตอนที่ออกมาแล้วก็ตรวจเจอเนี่ยปรากฏว่าตำรวจมีศักยภาพในการตรวจครั้งแรก
ก็คือตรวจแอลกอฮอล์ปรากฏว่าแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่จุดหกแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งอย่างไรก็เยอะกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ก็มีแม่บ้านออกมารับสารภาพบอกว่าคุณบอสรู้สึกเครียดเลยดื่มแอลกอฮอล์
แต่แม่บ้านไม่ได้บอกว่าเสพโคเคน
อาจารย์หมายความว่าไงกำลังจะจะบอกว่าอะไรคะเนี่ย
ก็คือเขาบอกเขาบอกว่าคุณบอสกินเหล้าเพราะเครียดแต่ไม่ได้บอกว่าเสพโคเคน
แต่สารที่เจอจากการกินเหล้าเนี่ยไม่ใช่สารที่ตำรวจตรวจนะครับ
ตำรวจตรวจเจอแอลกอฮอล์ หกสิบสี่จุดหกแปด เลยเอาแม่บ้านมาหักล้างตรงนี้ไงฮะ
ว่า หกสิบสี่จุดหกแปด ที่เจอเนี่ยเกิดจากเขากินเหล้าหลังชน
แต่เผอิญสิ่งที่เจอในเลือดมันคือโคคาเอทิลีนครับ
คือกินเหล้าพร้อมเสพโคเคนนั่นคือมันต้องก่อนที่จะเข้าบ้าน
หรือก่อนที่แม่บ้านจะเห็นหรือแม่บ้านไม่เห็นหรือยังไง
หรือถ้าแม่บ้านเห็นว่าเสพโคเคนด้วยก็โดนข้อหามีโคเคนในครอบครองอยู่ดี

อาจารย์กำลังจะหมายความว่าการที่เจอสารคือมันมีออกมาสี่ตัวนะ
มันมีออกมาสี่ตัวแต่มันมีสองตัวที่สำคัญเนี่ยนะคะ
อาจารย์ออสกำลังพูดถึงหนึ่งในสองตัวที่มันเป็นโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล
ทีนี้อาจารย์ออสเลยมาลงที่แอลกอฮอลเพราะแอลกอฮอลมันมีประเด็นเรื่องเมาแล้วขับด้วย

ถ้ามันมีสารที่ตรวจเจอว่าเป็นโคเคนกับแอลกอฮอล์ผสมกันในร่างกาย
ก็เลยตั้งคำถามว่าแอลกอฮอล์มีหลังขับจริงหรือเปล่า
โคคาเอทิลีน เพราะฉะนั้นมาเลยอนุมานจากการตรวจเลือดได้ว่า
แอลกอฮอล์กับโคเคนอาจจะมาตั้งแต่ก่อน
เพราะเขากำลังจะฟื้นเรื่องนี้เรื่องโคเคน อาจารย์มันจะกลับไปตรวจหา
ได้ยังไงว่าไอ้เจ้าสารตัวนี้ที่เกิดจากการเสพโคเคน
เจอแน่นอนนะครับเจอแล้วก็วันเวลานอที่ตรวจบอกชัดเจน
วันเวลานอที่ชนบอกชัดเจนเพราะฉะนั้นเรารู้เวลาครับ
ตั้งแต่ชนมาถึงตรวจเรารู้เวลา และเรารู้ว่าสารตัวนี้มันจะอยู่ในร่างกายได้นานเท่าไหร่ อืม
หลังจากเสพมันก็จะค่อมกลับไปถึงก่อนชน อ๋อเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจะจะเตรียมไว้บอกว่าแม่บ้านไม่เห็นเสพโคเคนเลยนะคะ
เห็นดื่มแต่เหล้าอันนี้มันอันนี้มันสามารถโดนโต้แย้งได้
ฟังไม่ขึ้นเลยครับ เพราะว่าเพราะว่าค่าของสารมันจะบอกเองว่า
มันมี โคเคน ถูกต้องฮะมัน มันถูกใช้เมื่อไหร่ถูกไหมคะคือมัน
คือโคเคนกับแอลกอฮอลมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ดิฉันใช้คำไม่ถูก
เหมือนเรียกทอนทอนกลับไปเพื่อบอกใช่ไหมคะปริมาณที่พบเนี่ยใช่ฮะ
อ่า แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่โรงพยาบาลรามาตรวจนะครับ
โรงพยาบาลรามาก็แจ้งผลมาที่ทางตำรวจแบบง่ายๆเลยบอกว่าเจอสองตัว
บี อี บี อี ก็คือเกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายของโคเคน
ค่ะ ซึ่ง บี อี นี่เป็นสารเสพติดให้โทษประเภทสอง และเขาก็ให้ความเห็นด้วยนะครับว่า
บี อี เนี่ยไม่พบในยาหรือในอาหารประเภทอื่น
เขาก็บอกเลยว่าเป็นสารที่เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายหลังจาก
เสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์อืมแต่พอส่งมาให้โรงพยาบาลตำรวจ อืม
นะครับส่งให้ตำรวจก่อนอ่าพนักงานสอบสวนขอความเห็น
จากผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลตำรวจ ค่ะ นะฮะในเอกสารตัวนี้
โอเคนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าขึ้นจอได้ขึ้นเลย ตัวนี้นะครับ
ในข้อสองข้อสามเนี่ยที่โรงพยาบาลตำรวจส่งมานะครับ
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมอ่านประโยคหลังก่อนนะฮะ เป็นสารที่เกิดจากการเสพโคเคนนะฮะ
ตามพรบยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่เผอิญแทรก wording หนึ่งขึ้นมา
ก็เหมือนที่อาจารย์น็อตพยายามจะบอกว่าน้ำตาลในเลือดมันไม่ใช่แป้งไงฮะ
อืมแต่คุณโซยแป้งมาก่อนแล้วมันมาเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทีหลัง
มันไม่ใช่โคเคนไงฮะเขาก็เลยตำรวจเลยบอกว่า
มันไม่ใช่สารเสพติด แต่ต้นตอมันมาจากสารเสพติด อืม
ค่ะมันก็เลยจะหาทางออกกันตรงนี้ค่ะนะครับทีนี้มาดูนะฮะ
ที่เกิดจากร่างกายเสพโคเคนร่วมกับแอลกอฮอล์แต่พอมาในประเด็นที่
จะอยู่ได้นะครับแต่ว่ามันจะเริ่มสลายตัว
เมื่อประมาณแปดชั่วโมงแต่พอหน้าหลังเนี่ยนะฮะเนี่ย
มันจะอยู่ในร่างกายได้ประมาณสิบชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมง
แม่บ้านบอกว่าเขากินแต่เหล้า มันก็ต้องเจอแต่เหล้า
แล้วเจอแน่นอนครับ หกสิบสี่จุดหกแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หมอและโรงพยาบาลตำรวจ confirm ตรงกันบอกว่าเจอโคคาเอทิลีน
คือกินเหล้าพร้อมโคเคนและนับย้อนหลังไปอีกสิบชั่วโมงครับ
เขาชนตีห้าถูกจับตรวจตอนบ่ายแก่ก็มันเจ็ด
ก่อนหน้านั้นมันก็คือสิบชั่วโมงไงฮะ
อาจารย์จะบอกว่าจริงแล้วตัวเอกสารเนี่ยมันมันอธิบายตัวเองอยู่แล้วว่า
โคเคนมาเมื่อไหร่แอลกอฮอลมาเมื่อไหร่ใช่ไหม
มันชัดเจนครับโดยเฉพาะตัวโคคาเอทิลีน
แต่ว่านี่คือนิติวิทยาศาสตร์ที่มีน้ำหนักอย่างมากนะครับ
ก็เลยพยายามเอาออก แค่เสพก็คือประมาทแล้วครับ